เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีการแสดงความคิดเห็นกันมาต่อเนื่องยาวนานหลายปี
เรื่องของบ้างไฟพญานาคว่าเกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างไรนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้เราตามให้ต่ออีกหน่อยก็แล้วกันนะฮะ

เมื่อวานนี้เนี่ยท่านคงได้ตามข่าวกันแล้วนะครับ
มีเพจเพจหนึ่งนะฮะชื่อว่าเพจพิสูจน์บ้างไฟพญานาค
เขาไปยื่นหนังสือถึงสถานทูตสปลาวในประเทศไทย
บอกว่าไปตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่าปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องทางธรรมชาติ
แล้วมีการยิงเข้ามาจากทางฝั่งสปปลาวให้คนรู้สึกหรือว่านึกคิดว่ามันคือบ้างไฟพญานาค
ก็เลยอยากจะให้ตรวจสอบให้หน่อยนะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับทุกผู้ชมครับ เมื่อกี้ ลูกไฟขึ้นมาแล้วครับประมาณ สองถึงสาม ลูกเราคิดว่าโดนจับภาพได้แน่นอนแล้วก็รวมทั้งกล้องด้วยนี่ตรงนี้มาอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้วเห็นเห็นแล้วขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว สองลูกนะครับตอนนี้ น่าจะจับภาพได้แน่นอนเมื่อกี้อย่างน้อยๆก็สองสามลูกน่าจะได้แน่ๆนะครับ เห็นกันชัดๆนะครับ
อันนี้ดูพร้อมๆกันเลยครับสดๆเลยครับเพิ่งเอาเมมออกมาจากกล้อง
นับได้กี่ลูกแต่น่าจะยิงจากจุดเดียวกันทั้งหมดเลยนะ
อะ ขยายให้ดู เลื่อนลงมาหน่อย

อันนี้ในมุมของเพจพิสูจน์บ้างไฟพญานาค
ที่เขาบอกว่าเมื่อช่วงออกพรรษาที่ผ่านมานี่เองฮะท่านผู้ชมครับ
เขาลงพื้นที่บ้านตานชุมตำบลรัตนวาปี
อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย
ช่วงคืนยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสองตุลาคม

คือเขาตั้งสมมุติฐานว่าเกิดจากธรรมชาติ

ทางเพจพิสูจน์บ้างไฟพญานาคบอกว่า
พอไปตั้งกล้องถ่ายริมแม่น้ำโขง
เอาโดรนขึ้นบินเพื่อถ่ายมุมสูงด้วย

ปรากฏว่ามีแสงไฟลอยขึ้น

มันมาจากผืนดินฝั่งสปลาว

แสงไฟลักษณะยาวเป็นสายจากพื้นดินขึ้นสู่ท้องฟ้า
ทำให้ทางฝั่งของเพจนี้เนี่ย

ประหลาดที่ชาวบ้านเห็นลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า
เวลามีปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคเนี่ย

มีแสงไฟลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
ในฝั่งสปลาวในคืนออกพรรษาทั้งหมด
หมู่บ้านในสามเมืองของสปลาว

คือที่เมืองปากงึมนครหลวงเวียงจันทร์
เมืองท่าพระบาทแขวงบริคำไซ
แล้วก็เมืองปากกระดิงแขวงบริคำไซ นายสมพศ สมภพขำสวัสดิ์นะฮะ
เพื่อขอให้ตรวจสอบเรื่องนี้ว่ามีคนยิงปืนในหมู่บ้านจริงหรือไม่ นี่ประมาณอย่างนี้นะครับ อืม
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้คุยกับนายสมบูรณ์นะฮะนายสมบูรณ์การัสประพันธ์นะครับ
คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์จริงๆนายสมบูรณ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นด้วยตาตัวเองมาแล้วว่าลูกไฟพญานาคไม่ได้ลอยขึ้นมาจากลำน้ำโขงแต่ลอยขึ้นจากฝั่งแผ่นดินฝั่งสปป.ลาว คาดว่าจะใช้ปืนสงคราม ยิงกระสุนส่องวิถีขึ้นมา ทำให้เห็นเป็นแสงไฟ
ลักษณะของแสงที่พุ่งขึ้นบนฟ้าที่ชาวบ้านกับนักท่องเที่ยวเห็นลอยขึ้นช้าสลับเร็วเนี่ยจริงๆแล้ว คุณสมบูรณ์เขาบอกมันเป็นเทคนิคของคนยิงอีกนะ ค่ะ
เดี๋ยวบางคนบอกเอาถ้ายิงปืนมันต้องขึ้นเร็วๆสิ มันนี่ลอยค่อยๆลอยขึ้นนี่คุณสมมูลเขาบอกว่ามันเป็นเทคนิคของคนยิง
หากคนยิงตั้งปากกระบอกปืนตรงเป็นแนวดิ่ง วิถีกระสุน ที่มันเป็นวิถีขึ้นไปเนี่ยจะพุ่งสูงแล้วก็ตรงแล้วมีความเร็ว
แต่หากคนยิงเอียงปากกระบอกปืนทำมุมเฉียง ยี่สิบถึงสี่สิบ องศา จะทำให้กระสุนสองวิถีเนี่ยมันลอยขึ้นช้ากว่าแนวดิ่ง
ก็เลยเห็นลอยช้า แล้วเมื่อนั่งมองจากริมแม่น้ำโขงฝั่งไทยแล้วมองเข้าไปยังฝั่งสปปลาวที่มีระยะห่างตามความกว้างของแม่น้ำโขงประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร
ก็อาจทำให้เห็นคล้ายกับว่าบ้างไฟพญานาคหรือว่าลูกไฟเนี่ยมันผุดขึ้นมาจากผิวน้ำ
การทำขึ้นมาคิดว่าไม่น่าจะใช่พลุครับ แต่ว่าแต่ว่าผมผมก็ไม่รู้นะว่าสมัยก่อนตอนที่กระสุนสองแสงมันยังไม่ได้ถูกนำมาใช้เนี่ย ที่เขาว่าเขาเห็นกันมา
หมาย กฎหมายค่อนข้างจะเข้มงวดว่ามันผิดกฎหมายมากครับผม ทางฝั่งเพจนี้เขาเลยไปยื่นหนังสือถึงสถานทูต
สปลาวอยากจะให้ ตรวจสอบว่า ฝั่งนู้น มีใครยิง หรือเปล่าอะไร พอไปแล้วมันก็ทำให้เรารู
ประมาณอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับทางคุณสมบูรณ์เนี่ยเขาบอก
ว่า เหตุผลที่ออกมาตั้งข้อสังเกตไม่ได้ต้องการทำลายความ
เชื่อความศรัทธาของคนไทยนะครับ ไม่ได้ต้องการทำลายความสัมพันธ์
ระหว่างประเทศหรือว่าเศรษฐกิจการท่องเที่ยวด้วยแต่แค่ต้องการ
พิสูจน์และเก็บหลักฐานมายืนยันว่าสิ่งที่ทีมงานเพจพิสูจน์
บ้างไฟพญานาคของเขาตั้งข้อสังเกตมาเนี่ยมันเป็นเรื่อง
จริงแล้วก็เป็นห่วงว่าการยิงกระสุนสองวิถีจากสปลาว
ขึ้นไปเนี่ยอาจเกิดอันตรายกับชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้
เราเราไปพิสูจน์เพื่อให้ได้คำตอบก่อนว่าจริงมันเกิดจาก
ไร ส่วนไอ้เรื่องความเชื่อเนี่ยมันก็เป็นอีกด้านหนึ่งเลยคน
ที่เขาเชื่อเนี่ยต่อให้เราไปพิสูจน์ยังไงก็แล้วแต่ได้
ข้อมูลหรือว่าได้ความจริงมายังไงก็แล้วแต่คนที่เขาเชื่อ
ในเรื่องพญานาคหรือศรัทธาในเรื่องพวกนี้เขาก็ยังคงเชื่อ
ของเขาอยู่ดีครับผมก็คิดว่าก็ก็ไม่น่าจะมีผลต่อคนที่
เขาศรัทธาหรือว่าที่เขาเชื่อแต่การพิสูจน์ของผมเนี่ยผม
มองว่าข้อมูลที่ผมทำเนี่ยมันมีผลประโยชน์ต่อคนที่เขา
สงสัยที่เขาอยากรู้และตั้งคำถามเหมือนกับผมแต่ไม่มี
โอกาสได้ไปพิสูจน์เท่านั้นเองครับ
เราเราไปพิสูจน์เพื่อให้ได้คำตอบก่อนว่าจริงมันเกิด
จากอะไร ส่วนไอ้เรื่องความเชื่อเนี่ยมันก็เป็นอีกด้านหนึ่งเลยคน
ที่เขาเชื่อเนี่ยต่อให้เราไปพิสูจน์ยังไงก็ คุณผู้ชมคะคือคนที่
มีความเชื่อความศรัทธาชาวบ้านในพื้นที่ก็ยืนยันว่าเห็น
ดวงไฟขึ้นจากแม่น้ำโขงจริงจริงชาวบ้านริมแม่น้ำโขงที่
อำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายเขาก็คุยกันถึงเรื่องนี้และทุก
คนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นสิ่งที่ชาวริมน้ำโขง
เห็นมานานนับร้อยปีครับบอกเล่ากันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าใน
ขาวชาวอำเภอโพนพิสัยเล่าให้ฟังเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า สมัยนั้นภัย
เรือลงแข่งในแม่น้ำโขงครับจะมีลูกไฟสีแดงพุ่งขึ้นจาก
ข้างเรือสูงประมาณสามเมตรขึ้นมาเยอะมากจนตกใจพระในวัด
รีบบอกให้ขึ้นจากน้ำโขงแล้วก็บอกว่าเป็นลูกไฟผี หลัง
จากนี้ตามปลักควายห้วยหลวงลำน้ำสาขาของแม่น้ำโขงก็
มีเกิดขึ้นเป็นชุดชุดละ สิบถึงยี่สิบ ลูกไม่มีเสียงสีสวย
เมื่อก่อนเรียกว่าบ้างไฟผีเพิ่งมาเปลี่ยนเรียกว่าบ้างไฟ
พญานาคเมื่อไม่นานมานี้เอง ในขาวยืนยันว่าเห็นมาตั้งแต่ยัง
เป็นเด็ก
นมามันสีแดงอยู่รูมุน สามเม็ดปึ๊ดได้ยินแต่เสียงเลย จนย่านจนยะพอมาล้างยะพอเลือดตี
กอง เออให้เอาขึ้นมาสูขึ้นมาบังไฟผีบังไฟผีพุ่นน่ะแล้วประเด็นยังแข่งเงือกัน มันขึ้นหลายพด มันขึ้นหลายดิ นายสาครวัยเจ็ดสิบสองชาวอำเภอโพนพิสัยก็บอกว่าในเขตพื้นที่อำเภอ
พลพิสัยเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการยิงปืนหรือยิงอะไรขึ้น
มาเมื่อก่อนนี้จะมีบ้างไฟผีตั้งแต่ปากห้วยหลวงจนถึง
วัดไทยสมัยนั้นไม่เคยได้ยินว่าที่อื่นมีด้วยหรือเปล่า
เชื่อว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติโดยต้องแยกให้ออกว่าอัน
ไหนลูกไฟ อันไหนลูกปืนถ้าเป็นปืนต้องมีเสียง นายสาคอนบอก
ว่าผมอายุเจ็ดสิบสองแล้ว คนสมัยพ่อแม่เขาก็เห็นกันมาเป็น
ปีจะเอาปืนที่ไหนมายิง
เดี๋ยวผู้นั้นก็เอาผัวทั้งนี้ผู้นี้ก็ไปเอาเมียทั้งนั้น ความลับเป็นจังไดมันดีปกปิดกันได้มันบอกกันว่ามีคนเห็นยิงอีหลีแม่นบอก ผมตอบได้แต่ว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ถ้าปืนมันก็ต้องมีเสียงตัว แล้ว บ่แม่นแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าผมอยู่นี่ซ้ำเป็นพี่เป็น ปืน มีเสียงมีอีก ผมเดี๋ยวนี้อายุผมเจ็ดสิบสองปี ขันเจ็ดสิบสองปีนี่ ย้อนหลัง บ่มีเสียง
จากปีสองพันห้าร้อยห้ากลับไปอีกจะประมาณสามสี่สิบปีมันก็ได้เป็นร้อยกว่าปี
แม่นบ่ แล้วที่เอาปืนใส่มายิง ขณะที่ชาวบ้านท่า
ม่วงอีกคนนึงนะคะนางพรมอายุหกสิบแปดเป็นชาวอำเภอ
รัตนวาปีจังหวัดหนองคายไปอยู่กับสามีที่สปปลาวสามสิบ
กว่าปีซึ่งก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านท่าม่วงอำเภอรัตนา
วาปี นางพรมก็บอกว่าดวงไฟผุดขึ้นเหนือน้ำโขงจริง
มีมาตั้งแต่รุ่นตายายส่วนใหญ่จะขึ้นตามปากแม่น้ำที่ไหล
มาจะหลดแม่น้ำโขงแม้แต่ตอนที่ไปอยู่ฝั่งสปปลาวว่าสามสิบ
ปีก่อนมองมาฝั่งไทยก็ยังเห็นบ้างไฟพญานาคลอยขึ้นมา
จากน้ำเหมือนกันลักษณะดวงไฟจะเป็นสีแดงนวลนวลลอย
ขึ้นช้าถึงระดับยอดไม้ก็หายไปตอนอยู่สปปลาวไม่เห็น
มีใครเอาอะไรมายิงตามหมู่บ้านฝั่งโน้นก็มีแค่ปืน
ปีไหนที่มีดวงไฟขึ้นมากน้ำก็จะมากตามไปด้วย
โดนแหละตั้งแต่ว่าลูกบ่มีปืน เห็นบ่
อยู่ฝั่งปุ่นเห็นบ่ บ่บ่มีปืนนี่ แต่ว่าบั้งไฟนี่มี
มันก็มีสีสิวสีแดงอยู่เด้ แต่ว่าขึ้นว่ากะทิอันนั้นได้เถอะ คันว่าประมาณกับ เต้นนี่ขึ้นไปหาปลายนี่ก็ ดับเลยปลายไม้นี่ ถ้าของแท้นะ
แล้วพี่น้องทางฝั่งพู้นยามมื้อออกพรรษาเขาเจ้ายิงปืนยิงหยังบ่แม่สมัยแต่กี้
บ่ บ่มีหยัง มีแต่ปืนแจ๊บ แจ๊บเพิ่นก็บ่ยิงดอก
เพิ่นห้ามบ่ทางพุ่น บ่ บ่ห้าม ทางบ่มันหักบ่มีปืน
บ่มีปืนหลวงปืนหยัง มันนี่จะปืนอีแก๊ป
เฮายิงนกยิงหนูธรรมดาแต่กี้นะ ถ้าบอกว่าคุมือนี้สิมีทหาร
ถ้ายังกับบ่จัก ยายก็บ่ได้ไปโดนแล้ว
คุณผู้ชมคะนายกเทศมนตรีตำบลโพนพิสัยออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องบ้างไฟพญานาค
มีการโพสต์ดวงไฟลงในเฟซบุ๊คเพื่อเปรียบเทียบระหว่างดวงไฟที่ชาวบ้าน
และนักท่องเที่ยวถ่ายไว้ได้ และภาพที่เพจพิสูจน์บั้งไฟพญานาคถ่ายเอาไว้ ครับ
ทีมข่าวก็เลยไปถามเลยนะคะนายกเทศมนตรีตำบลพลพิสัยในแพทย์สรรสุนทรธนากุล
เขาก็บอกว่าเนี่ยผมอยู่อำเภอโพนพิสัยศึกษาเก็บข้อมูลปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคอยู่พอสมควร
จากคำบอกเล่าของคนเท่าคนแก่ว่าเห็นลูกไฟมาตั้งแต่เด็ก
พ่อแม่ของท่านก็เห็นสมัยก่อนเรียกบ้างไฟผีแล้วมาเปลี่ยนเป็นบ้างไฟพญานาคเมื่อปี สองพันห้า
จากผู้ทรงคุณวุฒิในพื้นที่ บั้งไฟพญานาคจะเกิดขึ้นเฉพาะในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเท่านั้น
แต่ปีไหนมีเดือนแปดสองหนลูกไฟจะขึ้นสองวัน
ปีไหนน้ำโขงขึ้นสูงบ้างไฟพญานาคก็จะเจอได้มากขึ้น
จากการเปรียบเทียบภาพบ้างไฟปลอมกับบ้างไฟพญานาคของจริงจะแตกต่างกัน
บ้างไฟพญานาคของจริงลูกไฟจะมีลักษณะทรงกลมสีแดงสดความเร็วต่ำขึ้นได้หลายแนวหลายทิศทาง
บ้างไฟปลอมก็คือที่เขาบอกว่าเป็นปืนแสงหรืออะไรเนี่ยนะคะ
จะมีความเร็วสูงลักษณะเป็นแท่งหรือว่าแสงเรียวสีเหลืองหรือสีส้ม
ไม่แดงสดขึ้นแนวตรงพุ่งขึ้นฟ้าและจะขึ้นซ้ำๆที่เดิมจากฝั่งลาว
ถ้าสถานทูตเราเห็นเห็นดีกับเขาก็ไปสั่งฝั่งนั้นไม่ให้ยิงอีกนะต่อไปห้ามยิง
ถ้าทำได้นะ ถ้าลาวเขาเล่นด้วย ก็บอกไม่ต้องยิงปีหน้าดูสิมันขึ้นไหม
ถ้าเขาไม่ยิงแล้ว ถ้ามันยังขึ้นก็แสดงว่าไม่ไม่ที่คุณพูดมา
สมมุติฐานของคุณผิดหมดถูกไหมครับ
ก็จะบอกว่าก็ในเมื่อปีหน้าก็รับรองมันขึ้นเหมือนเดิม
พอเราเชื่อมั่นว่ามันก็ขึ้นพอเราพอเรารู้ว่ามันมีมานานแล้ว
และที่เราสอบถามจากพี่น้องประชาชนลาวที่
เพราะว่าของเรากับเจ้าเมืองบากเงิมเนี่ยเรามีการเชื่อมสัมพันธ์กันทุกปีนะครับ
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่มี ไม่มีประเพณีให้ให้ใครมายิงปืนริมโขงนะฮะ
วันนี้นะคะทีมข่าวไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านต้อนใหญ่
ที่อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายผู้ใหญ่ธานีค่ะ
ก็มีการทักทายกันกับทางเพจพิสูจน์บ้างไฟพญานาคด้วย
ผู้ใหญ่ธานีบอกว่าถ้าบั้งไฟพญานาคเกิดจากกระสุนส่องแสงยิงจากฝั่งสปปลาวทั้งหมด
ยอมจ่ายหนึ่งแสนบาทเพื่อช่วยค่าทำวิจัยในเรื่องนี้เลย
ผู้ใหญ่บอกแบบนี้นะคะ แต่ถ้าดวงไฟขึ้นจากน้ำและจากพื้นดินครับ
ทางเพจจ่ายผมแสนนึงนะเพราะชาวบ้านในพื้นที่รู้ดีว่า
ไฟพญานาคมีทั้งขึ้นจากน้ำและขึ้นจากดินในพื้นที่
เห็นกันมายาวนานแต่ทางเพจบอกว่าต้องมานับว่ากระสุนส่องแสง
ที่ขึ้นจากกระสุนส่องแสงหรือเปล่าที่ขึ้นมา
ทีนี้ค่ะผู้ใหญ่ธานีบอกว่าที่ผ่านมาไปมาหาสู่กับพี่น้องฝั่งลาวตลอดนะ
ถามถ่ายกันตลอดจริงพี่น้องฝั่งลาวเองเขาก็เห็นดวงไฟขึ้นจากลำน้ำโขงเหมือนกัน
ถ้าเป็นการยิงกระสุนส่องแสงจริงถามหน่อยว่าทางฝั่งลาวเขาต้องใช้คนกี่คน
เขาต้องใช้ปืนกี่กระบอกถึงจะเห็นดวงไฟปีหนึ่งหกร้อยลูก
แต่ถ้าทางเพจยังอยากพิสูจน์ยังอยากจะมาในพื้นที่ก็พร้อมต้อนรับเสมอ
ถ้าเกิดว่าเป็นคนยิงนะ เราต้องถามไปถึงว่าใช้ปืนกี่กระบอกยิง ปีนี้หกร้อยยี่สิบเก้าลูก อ่าใช้ปืนกี่กระบอกยิง ลูกกระสุนไปเอามาจากไหนหกร้อยยี่สิบเก้าลูก มันเป็นเครื่องมือยุทธวิธีทางการทหารนะถือสองแสงแต่ว่าก็สามารถ ซื้อได้อยู่ตาม เฟซบุ๊ก ตามอะไรน่ะแต่ว่ามัน ใครเราจะไปซื้อ ใครจะออกงบประมาณ

ถ้าเกิดว่าห้าสิบกระบอกต่ำเนี่ยจะจ้างคนไหนไปยิง
ถ้าเกิดว่าคนเราฉลองด้วยการยิงหัวลูกกระสุนสองแสงเนี่ย

ทำไมเขาไม่ไปยิงจังหวัดอื่นบ้าง
แล้วทำไมต้องมายิงเฉพาะรัตนวาปีของน้องคายน่ะ
เก่าก็คือประคาด นะครับมันขึ้นอยู่สามอำเภอนี้ นะครับ
ส่วนอำเภออื่นทำไมไม่ขึ้น ท่าบ่อศรีเชียงใหม่ นะครับ
จังหวัดเลยเนี่ยติดแม่น้ำใกล้เองทำไมมันไม่ขึ้น
คือคำถามก็คือว่าจะพิสูจน์ยังไงนี่แหละใช่ไหม
ท่านผู้ชมครับต้องยอมรับว่าปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาค
ที่มีให้เห็นปีละครั้งคืนวันออกพรรษาเนี่ยนะ
ก็มีผู้ที่คุยกันเรื่องนี้มาตลอดพยายามจะไปพิสูจน์ก็ก็มีมาตลอด
ใช่ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากจริง
ก็มีสองคำถามนอกจากจะพิสูจน์ยังไงแล้วเนี่ยนะคะ
เขาก็ถามว่าแล้วจะพิสูจน์ทำไม

แต่ก็เคยมีคนพยายามจะพิสูจน์

ที่แสดงให้ประชาชนเห็นให้ผู้คนเห็นเนี่ย

แต่หลายคนก็เชื่อว่าโอ้ยต้องมนุษย์ทำนี่แหละ
ใช่ไหมเขาพยายามพิสูจน์กันไปนะครับเดี๋ยว